คุณผู้ชมไปดูกันต่อเลยนะคะช่วงนี้เนี่ยหน้าฝนเตือนภัยกันตลอดเลย
เวลาเจอเห็ดแล้วก็ไปเก็บมากินต้องสังเกตให้ดีนะ
ถ้าไปเจอเห็ดพิษเข้านี่อันตราย
อย่างครอบครัวชาวกัมพูชาครอบครัวนี้ค่ะพ่อแม่ลูกอีกสองคน
กรีดยางอยู่เจอเห็ดก็เอามาปรุงอาหาร
ปรากฏว่ากินข้าวยังไม่ทันเสร็จนะอาเจียนคาช้อนเลยค่ะ
กู้ภัยเองก็นำตัวส่งโรงพยาบาลช่วยล้างท้องนะคะ
โดยเจ้าหน้าที่ก็เร่งนำพ่อแม่ลูกทั้งหมดสี่คน
เป็นสัญชาติกัมพูชาส่งไปล้างท้องที่โรงพยาบาลแกลง
พ่อคือนายเฟียแม่คือนางจันแก้ว
แล้วก็มีลูกชายอายุ สิบสี่ ปี ลูกสาวอายุ สิบ ปี
ก่อนหน้านี้เนี่ยศูนย์กู้ภัยพุทธศาสตร์จุดห้วยยางที่ตำบลห้วยยาง
อำเภอแกลงจังหวัดระยองได้รับแจ้งมา
บอกให้มาช่วยหน่อยมีคนกินเห็ดพิษ
แล้วก็อาเจียนไม่หยุดเลยอยู่ในสวนยางพารา
ทีนี้ก็เลยไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบนะคะ
พอไปถึงเนี่ยเจอชาวบ้านยืนอยู่มุงอยู่หน้าบ้านเต็มไปหมดเลย
แล้วก็เข้าไปตรวจสอบปรากฏว่าพ่อแม่แล้วก็ลูกอีกสองคนเนี่ย
กำลังอาเจียนปวดท้องหนักเลยนะคะ
เพราะว่าเอาเห็ดที่ไม่ทราบชนิดมาปรุงอาหารกิน
คือกลืนลงท้องไปปุ๊บอาเจียนออกมาปั๊บ
รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ
ก็มีการนำตัวอย่างไปตรวจสอบด้วยนะ
ปรากฏว่าเห็ดนั้นลักษณะมันคล้ายกับเห็ดโคน

ทีนี้ไปสอบถามถามว่าอ้าวครอบครัวนี้
อีท่าไหนทำไมมากินเห็ดโคนแบบนี้มากินเห็ดพิษแบบนี้
ก็บอกว่าครอบครัวนี้เขามีอาชีพกรีดยาง

จากรูปร่างหน้าตามันก็คล้ายเดิมกับที่เคยกิน

วิงเวียนศีรษะปวดท้อง

โชคดีนะคะที่คราวนี้กู้ภัยมาถึงเร็ว

เรื่องต้นหลังจากที่คุณหมอล้างท้องเรียบร้อย
อาการปลอดภัยแล้วก็ให้ไปรักษาตัวต่อที่บ้าน

อย่านำเห็ดที่ไม่รู้จัก

เพราะว่าเห็ดบางชนิดพิษร้ายแรง
เสียชีวิตทันทีได้นะคะคุณผู้ชม
ครั้งนี้ถือว่าล้างท้องได้ทัน

เห็ดนี้ยังไม่ทราบว่าเป็นเห็ดชนิดไหน
แต่ว่าจะนำไปตรวจสอบต่อไป

ก็จะมาประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้านได้ทราบ